คุณผู้ชมฮะมีเรื่องของเด็กลงเล่นน้ำกัน

เล่นกันสามมุมกระโดดน้ำตู้ม ตู้มตู้ม ค่ะ

ด้วยขอโดดรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวกลับละ

จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนคนอื่นด้วยอะ
น่าเศร้าจริงตำรวจสนเพชรเกษมครับ
รับแจ้งเหตุนักเรียนจมน้ำในคลองราชสามัคคี
มันจะเป็นคลองที่ตัดผ่านหลังโรงเรียนมัธยมวัดราชบำรุงเขตบางแค
คลองแห่งนี้เนี่ยกว้างสี่เมตรลึกตั้งหกเมตรนะ

เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปเจอนักเรียนสามคนเป็นเด็กม หนึ่งถึงม.

เด็กเขาเล่าให้ฟังว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเขาพากันมาเล่นน้ำที่คลองตรงนี้

น้องน้ำครับอายุสิบสี่ปีหรือว่าเด็กชายสิทธิพัฒน์
เป็นเพื่อนนักเรียนชั้นมสามอีกคนหนึ่งเนี่ยเดินมาขอมาสมทบขอเล่นด้วย
เขาบอกว่าขอกระโดดน้ำอีกสักรอบนะขอรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน
พอน้องน้ำกระโดดลงไปปรากฏตะคริวกินจมหายไปต่อหน้าต่อตา
เพื่อนทุกคนไม่ได้ทิ้งน้องน้ำนะ
ค่ะ พยายามหาไม้ยาวเนี่ยยื่นไปให้น้องน้ำเกาะเพื่อจะดึงขึ้นมาจากคลอง

เพื่อนบางคนหลั่งน้ำตาเลยนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
พนมมือขอโทษน้องน้ำเลยที่ไม่สามารถจะช่วยน้องน้ำได้
ผมเล่นอยู่แล้วผมก็เลิกเล่นเลยครับ
พอเขาเดินมาเขาบอกขอทีนึงเขาโดดไป

ขอรอบสุดท้าย ขอรอบโดด

จริงแล้วเนี่ยหน่วยกู้ภัยและชาวบ้านเขาก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ
เขาช่วยกันงมหาร่างของน้องน้ำ
ขึ้นจากคลองเนี่ยใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายเจอร่างน้องในสภาพยังใส่เสื้อพละสีแดงอยู่เลยอะ
เดี๋ยวจะประสานคุณพ่อคุณแม่มารับศพเนี่ยเพื่อนร้องไห้เลยครับ
เพื่อนก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะเพราะว่าจะเลิกเล่นอยู่แล้ว

แสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยฮะ